หลายคนคงรู้จักเปาบุญจิ้นแห่งศาลไคฟงนะคะ
เป็นบุคคลที่เป็นตำนานในเรื่องของการพดุงความยุติธรรมของจีนค่ะ
วันนี้จะพาไปเปิดศาลเพื่อชมประวัติศาสตร์เกี่ยวกับท่านเปานะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ
เบิกตัวราชบุตรเขย เครื่องประหารหัวมังกร
ฉากจำลองของหุ่นขี้ผึ้งของท่านเปาหรือเปาบุญจิน แห่งศาลไข่ฟง
ในการประหารราชบุตรเขยเฉินซื่อเหมยด้วยเครื่องประหารหัวมังกร
ที่นำออกมาใช้เพื่อประหารเหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่ต้องอาญาแผ่นดิน
เครื่องประหารหัวสุนัขสำหรับประชาชนทั่วไปที่ทำผิด และเครื่องประหารหัวพยัคฆ์
สำหรับบรรดาข้าราชการผู้ชั่วร้ายตั้งเรียงรายอยู่ด้านหน้า
ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ หวังเฉาหมาฮั่นซางหลงเจ้าหู
กงซุนเชิดและท่านเป่า อยู่ในท่าทางที่น่าเกรงขาม
แต่ว่าไม่มีจันเจ้าค่ะ เพราะว่าเป็นตัวละครสมมุติที่แต่งขึ้นมา
ที่นี่เป็นที่ตั้งของสารไข่ฟงเดิมได้รับการบุรณะใหม่ให้เป็นสารไข่ฟง
และสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม โดยมีโซนที่แสดงให้เห็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์
มีโมเดลของศาลไคฟงเดิม และการแต่งกายของท่านเปา
ที่ดูจากรองเท้าแล้วสันนิษฐานว่าตัวจริงน่าจะเป็นคนตัวเล็ก
และจากที่เป็นคนตัวเล็กนี่เองปีกหมวกจึงยาวมากเป็นพิเศษ
เพื่อให้ห้องเต้เห็นชัดเมื่อยามเข้าเฝ้าค่ะ
ซีรีส์ทั้งรูปร่างและสีผิว
และนี่เป็นศิลารายชื่อของผู้ที่เคยปกครองเมืองไคฟง ส่วนชื่อท่านเปาหาไม่ยากเลยค่ะ
อยู่ตรงจุดที่เป็นหลุมเล็กๆตรงนี้ เนื่องจากมีความเชื่อว่าเมื่อใช้นิ้วถูชื่อท่านเปาแล้ว
ถ้านิ้วใสสะอาดไม่เปรอะเปื้อน ก็คือเราเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ จึงกลายเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมทำกัน
ทำให้ชาวจีนเชื่อว่าปาวุ้นจิ้นนั้น กลางวันตัดสินคดีความในโลกมนุษย์
และกลางคืนไปตัดสินคดีความในยมโลก
และมีนักท่องเที่ยวชาวจีนแวะเวียนมาไหว้อย่างไม่ขาดสาย
ซึ่งศาลไคฟงตั้งอยู่ในเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานประเทศจีน
เปิดเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
ค่าตั๋วเข้าชม ยี่สิบห้า หยวนต่อท่านค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองไคฟงประเทศจีน